สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ท่านที่ขับขี่รถเวลาจะเปลี่ยนเลนต้องเปิดสัญญาณไฟนะครับ
เพื่อให้ผู้ที่ใช้รถร่วมทางได้มองเห็นสัญญาณนะครับ

อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นกับคลิปนี้นะครับ

ที่ขี่มาตามถนนรัชพฤกษ์อยู่ก็เปลี่ยนเลนอย่างกระทันหัน
ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์อีกคันล้มลง

โดยไม่จอดลงมาดูนะครับไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องติดหมวกกันน็อกรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งบันทึกภาพ
ราชพฤกษ์มุ่งหน้าเพชรเกษม โดยมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันวิ่งอยู่ด้านหน้า แต่เมื่อมาถึงสถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศ ซึ่งเป็นทางร่วม รถมอเตอร์ไซคันนี้กลับเปลี่ยนเลนออกช่องทางด้านซ้าย และเป็นจังหวะเดียวกับที่มีชายสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาทางตรงด้วยความรวดเร็ว จึงเฉี่ยวชนจนล้มลง โชคดีที่ชายทั้งสองคนสวมหมวกกันน็อก

ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียขึ้น
ซึ่งพลเมืองดีต่างจอดรถช่วยเหลือ
และโบกรถเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

อนผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเกิดเหตุ

คันก่อเหตุไม่ชัดเจนเท่าที่ควร

ที่ชอบแต่งไฟรถให้ดูทันสมัย
ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนร่วมทาง

ทำให้คันที่ขับตามหลังมาต้องทนมองอยู่เช่นนั้น

นอกจากจะผิดกฎหมายจราจรทางบกแล้ว ยังสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้คันที่ขับตามหลังมา เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกด้วย
ปฐมเกิดเหตุระทึกขึ้น เมื่อรถบรรทุก สิบ ล้อเบรกแตกพุ่งชนรถ ห้า คันที่จอดติดไฟแดง บริเวณแยกหนองขายัง

โดยขณะเกิดเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ

ตามด้วยรถตำรวจท่องเที่ยวอีกสองคัน
ที่ขับนำและปิดท้ายขบวนรถตู้ของทหาร
ประจำสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม

ได้รับบาดเจ็บปากและคางแตกลิ้นฉีก ส่วนนายทหารและพลขับนั่งมาในรถตู้เจ็ดคนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ขณะที่ภายในรถกระบะอิซูซุสี่ประตูสีขาวมีพ่อแม่ลูกนั่งมาด้วยกัน
และได้รับบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์
ก่อนเกิดเหตุมาโนธสวยล้ำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนขับรถบรรทุกสิบล้อกำลังขับรถบรรทุกเนื้อไก่แช่แข็งไปส่งที่มหาชัย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเหยียบเบรกแต่กลับไม่ทำงาน
พุ่งชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าห้าคันรวด
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ส่วนผู้บาดเจ็บ ห้า คน ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ปิดท้ายด้วยเหตุไฟไหม้รถมิซูบิชิจีวากอนในช่องทางด่วน
ถนนพระรามสองขาออกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
จากภาพจะเห็นว่าไฟได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ทำให้รถได้รับความเสียหายทั้งคันผู้ใช้รถใช้ถนนต่างชะลอดู
การจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร
ไม่นานรถดับเพลิงของเทศบาลนครสมุทรสาครก็มาถึง
และใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ

ชาวปัตตานีเจ้าของรถบอกว่า
วันนี้เพิ่งซื้อรถมาจากอายุทยาในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดบริเวณหน้ารถ
ตัดสินใจจอดข้างทางและดับเครื่อง

แล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด